ทุกก้าวเนี่ยที่ถึงยอดเขาแล้วเนี่ย ทุกก้าวอะคิดถึงอะไรคะ?
พูดคำว่า รักในหลวง รักในหลวง รักในหลวง
รูปเมื่อกี้ที่เธอถือรูปพ่อของเธอเหรอ
ผมก็บอกว่าใช่แต่ไม่ใช่พ่อฉันคนเดียวนะ
ผู้ชายคนนี้คือพ่อของคนไทยอีก หกสิบเจ็ด ล้านคน
ตอนรับปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของท่านเนี่ย
ตอนนั้นสาบานเลยว่าผมจะเป็นข้ารองบาทและผมจะไม่ผิดคำสาบาน